กรรมความเชื่อเกี่ยวกับผีมีเหมือนกันนะจะพาไปดูพิธีกรรมที่ภาคเหนือกันนะคะ
เขารำฟ้อนผีมดผีเหม่งค่ะ

เห็นคลิปนี้แล้วบางคนดูแล้วอุ๊ยเป็นลมเหรอใครเป็นอะไรยังไงตกอกตกใจ
นี่เป็นการแสดงนะคะเป็นการฟ้อนผีมดผีเมง
ว่ากันว่าเป็นการฟ้อนรำเพื่อสังเวยหรือ
เป็นความเชื่อเป็นพิธีกรรมที่ชาวภาคเหนือล้านนาเนี่ย
ยังนับถือและบางพื้นที่ก็ยังคงสืบทอดกันอยู่นะคะ
แต่ว่าปัจจุบันมันก็เริ่มเลือนลางหายไปบ้างแล้วค่ะ
สันนิษฐานกันว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ที่มาจากมอนนะคะ
ซึ่งจะนิยมจัดช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ
การฟ้อนนี่นะคะนอกจากจะเป็นการรำลึกนึกถึงพระคุณของบรรพบุรุษแล้วค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีกลมเกลียวกันในกลุ่มคนที่นับถือผีด้วยกัน
จะต้องยึดถือปฏิบัติตามจารีตที่เคร่งครัดอย่างเช่นอะไร
ไม่ยอมให้แต่งงานในกลุ่มเดียวกันกลุ่มคนกลุ่มญาติหรือกลุ่มที่นับถือผีเหมือนกัน
เป็นต้นนะคะซึ่งเขาก็จะมีจารีตมีกฎมีธรรมเนียมเยอะแยะมากมายอีกหลายเรื่องนะคะ
แต่ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นการแสดงของน้องนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะ
ฟ้อนนำเสนอให้อาจารย์ฟ้อนส่งงานนะคะก็ถือว่าน้องก็ได้อนุรักษ์สืบสานการร่ายรำแบบโบราณโบราณด้วยนะ
ขอบคุณ ติ๊กต็อก นี้นะคะจากน้องแซงสองห้าหกห้าด้วยค่ะ